เรามาดูคลิปเหตุการณ์ประทึกบนท้องถนนนะครับ
มาดูคลิปกันเพราะว่ามีรถสีขาวคันหนึ่ง
อยู่ขับเร็วแล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ไฟแดง

โอ้โหนี่แหละฮะพุ่งมาชนทันที
และเห็นคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เป็นผู้หญิงไหมกระเด็นทันทีเหมือนกัน
แล้วก็รถคันขาวที่มาชนไปไหนแล้วคุณ
เลี้ยวซ้ายหลบหนีไปเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะว่าคนขับรถสีขาว
ทำไมไม่เบรกหรือว่ามีอาการผิดปกติ
ทางร่างกายอะไรหรือเปล่าถึงขับมาพุ่งชนแบบนี้นะครับ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกขวงสิง
ถนนสายเชียงใหม่ลำปางที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็มีคนที่เขาเอาภาพทั้งจากกล้องวงจรปิดมาแชร์กัน
แล้วก็ภาพจากรถคันหนึ่งซึ่งขับตามมา

คลิปรถคันหนึ่งที่ขับตามรถเก๋งคันนี้มานี่ครับอีกคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวจะได้ดูว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งมาทางซ้ายขับมาแล้วนะ

ถึงได้ถามว่าคนขับมีอาการอะไรหรือเปล่าหรือจะรีบไปไหนหรือเปล่า
และอยู่ก็ชนรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดง
แล้วก็เลี้ยวซ้ายหลบหนีไปเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มกว่าของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบสี่ ปีก็คือคุณชาลินีปิ่นเพชร
ตอนนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ฮอสพิเทลนะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคืนเกิดเหตุวันที่ สิบเก้ากรกฎาคม
คือเธอทำงานเช็คสต๊อกสินค้าในห้างแห่งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เลิกงานก็ขี่รถเพื่อจะแวะไปซื้ออาหาร

จอดติดไฟแดงอยู่ดีถูกชนท้ายซะงั้นนะฮะ
รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ตอนนี้ภาวะเลยนะไม่กล้าขี่รถจักรยานยนต์เลย
ไม่คิดว่าการจอดรถรอสัญญาณไฟแดงตามกฎหมาย
ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนได้นะครับ

ตัวของนางสาวชาลินีผู้บาดเจ็บก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คนขับรถเก่งคือเจ้าหน้าที่ก็ตามตัวได้แล้วนะตอนนั้น
พูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง
ตำรวจก็เอาไปตรวจแล้วฮะว่ามียาเสพติดหรือเปล่า
หรือว่ามีเรื่องของแอลกอฮอลในร่างกายหรือเปล่า
แต่ทีนี้ผู้บาดเจ็บบอกว่าฝากไว้นะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกวินาที
ทุกที่จริงแม้ว่าเราจะปฏิบัติตามกฎจราจร
นะฮะ แล้วก็กำลังจะกลับหอมันก็ข้างดึกแล้วเพราะว่า
เหมือนกับวันที่ยี่สิบเขาจะล็อกดาวน์ใช่ไหมคะ
เคลียร์สินค้าอะไรพวกนี้ ใช่ใช่เนี่ยค่ะ อืม

คลิปคนอื่น มาเจอคลิปตัวเองแล้วเห็นแล้วตกใจไม่ได้ชน
ใช่ค่ะวันนั้นยังพูดเป็นลางเลยค่ะว่า
บอกเพื่อนว่าเนี่ยเดี๋ยวออกไปหาอะไรกิน
ถ้าสิบนาทียี่สิบนาทียังไม่กลับโทรตามด้วยนะ

ก็พูดเล่นกับเพื่อนก็โดนชนจริงงง
วันนี้นะฮะตำรวจสพช้างเผือกนะครับ
ก็บอกว่าช่วงบ่ายนี้แหละนะฮะจะได้นำตัวคนขับรถคู่กรณีที่ชนท้ายรถจักรยานยนต์
ทำให้คุณชาลินีได้รับบาดเจ็บมาเจรจาตกลงเรื่องของค่าเสียหาย
แล้วก็ต้อง ดำเนินคดีต่อไปนะครับ